ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกุมความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาผัวพันหลายราย
เลือกให้ดีคนที่ห่างกันไปจะหวนกลับมารักกันใหม่
คนมีครอบครัวระวังมือที่สามแต่ที่เพิ่งแต่งงานจะได้ลูกชายสมใจ
สุขภาพแข็งแรงเป็นปกติดีแต่คู่ครองจะมีปัญหา
ให้ระวังภัยจากเครื่องจักรกลถ้าทำงานที่ใช้อาวุธต้องระวังเป็นพิเศษ
ระวังบาดเจ็บจากความประมาทของคนอื่น
การเงินมีใช้คล่องมือจากงานหรือหุ้นส่วนที่ได้ลงทุนทำไปแล้ว
ได้เงินปันผลกำไรจากการค้าขายติดต่อทางไกล
ต่างแดนหรือคนในเครื่องแบบนำลาบผลมาให้
การงานจะมีปัญหาที่ลูกน้องเก่าก่อไว้กลับมากวนใจให้ต้องแก้ไข
จะเดินทางด้วยเรื่องงานบ่อยขึ้นแต่อาจได้พบรักเป็นของแถมด้วย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์